คุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องราวของความรัก
นับนิ้วดูอีกสองวันจะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว

ดอกกุหลาบสีแดงช็อกโกแลตตุ๊กตา
งั้นเอางี้ชวนทั้งสองคนรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ

เลือกซื้อของขวัญในวันวาเลนไทน์

กับคนที่กำลังมีความรักอย่างคุณสิริภักกมลค่ะครับ
ตุ๊กตาเป็ดสีเหลืองพวงกุญแจลูกปัดเก๋ไก๋
กระเป๋าผ้าเครื่องปั้นดินเผาและดอกกุหลาบสีหวาน
ทั้งหมดคือสินค้าที่ประดิษฐ์จากฝีมือน้องๆในโครงการพระราชดำริ
โครงการในพระอุปถัมภ์และมูลนิธิต่างๆ รวมกว่า สี่สิบ แห่ง
ถูกนำมาวางจำหน่ายในงานเทศกาลแห่งความรักและการให้ที่ตลาดบองมาเช่
ภายใต้แนวคิด สุขใจกับการให้อิ่มใจกับความรัก
ให้ทุกคนได้แวะมาช็อปเลือกสรรสิ่งดีๆ ท่ามกลางบรรยากาศชิลๆริมน้ำ
นำกลับไปมอบให้กับคนที่รักในวันวาเลนไทน์เทศกาลแห่งความรัก
ยังช่วยสร้างรายได้ให้มูลนิธิต่างอีกด้วย
ภายในงานยังมีกิจกรรมการแสดงและการประกวดทั้งเล่านิทานของพ่อ
การรำเพลงเพื่อพ่อ การเดินแบบของน้องๆจากมูลนิธิต่างๆ
รวมถึงการแสดงดนตรีแจ๊สบทเพลงพระราชนิพนธ์
เพื่อร่วมถวายอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถ้าคนที่มาเที่ยวบองมาเช่ในช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีมูลนิธิตั้งแต่
มูลนิธิในพระบรมราชุปธรรมมูลนิธิในพระอุปถัมภ์
มูลนิธิศาสนาแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ
คนสามารถมาร่วมกันให้เพื่อแบ่งปันความรักกันได้ค่ะ
การแสดงทุกปีเราจะน้อยกว่านี้
แต่ปีนี้เราจะมีการแสดงของเด็ก
เป็นแฟชั่นโชว์ของเด็กๆในชุดโมโนโทน
ซึ่งก็เป็นการถวายอาลัยแด่พระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
แล้วก็การแสดงการ รำเพลงพระราชนิพนธ์
หรือการรำเพลงพระราชาผู้ทรงธรรม
และวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้จะมีคอนเสิร์ตการร้องเพลงเพื่อพ่อ
และปิดท้ายการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติ
จากคณะดุริยางค์เยาวชนไทยในพระอุปถัมภ์อีกด้วย
ปีนี้ตลาดบองมาเช่จัดงานเทศกาลแห่งความรักและการให้
ต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์
โดยคาดหวังว่าให้งานนี้แบ่งปันความรักแก่กันในสังคม
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน